ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้นะคะที่อุดรธานีค่ะมีคุณตาวัยหกสิบคว้าปืนลูกซองยิงใส่หลานชายอายุยี่
เสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะยิงเสร็จคุณตาสะพายปืนขี่รถจักรยานยนต์
ไปมอบตัวกับตำรวจเลย คุณตาบอกว่าทนไม่ไหวจริงๆเพราะว่าหลานชายคนนี้นะคะติดยาเสพติดหนัก ครับ
อารวาสเคยขู่ฆ่ายกครัวมาแล้วแล้วก่อนที่คุณตาจะยิงใส่เนี่ย
หลานชายคือคว้ามีดมาจะทำร้ายคุณตาคลุ้มคลั่งมาเลย
คุณตาบอกว่าไม่ไหวเลยยิงใส่ไปเลยนะคะ
ประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานค่ะตำรวจสพ.
สร้างคอมพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ค่ะตำบลหินโงมจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ห้องครัวกับห้องนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน
หน้าประตูห้องนอนนี่แหละค่ะพบศพนายสุพรหรือโจอี้อายุยี่สิบปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่หน้าอกขวาหนึ่งนัดเป็นรูใหญ่เลยนะคะ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นมีรถจักรยานยนต์ทับอยู่บนร่างด้วย
ใกล้กันมีมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่
คนก่อเหตุก็คือคุณตาของผู้เสียชีวิตค่ะคุณตาประไพรอายุหกสิบสามปี
แต่คุณตาก็สะพายปืนขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวที่โรงพักนะคะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเจอกับภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ก็คือเป็นคุณยายของผู้เสียชีวิตนะคะคุณยายอารมณ์อายุหกสิบ
คุณยายก็พาภูริพัฒน์ทีมข่าวของเราไปดูหลังบ้าน
ก็ที่หลานชายเตรียมเอามีดมาแทงตากับยายอะค่ะก็เป็นตายายแท้ด้วยนะคะ
คุณยายบอกว่าเมื่อวานเนี้ยประหลัดอำเภอสร้างคอมมาตรวจปัสสาวะคนในหมู่บ้าน
แล้วก็ตรวจหลานชายด้วยหลานชายโมโหค่ะ
พอเจ้าหน้าที่กลับไปทีนี้แหละหลานชายอัลวาดเลย
อารวาสหาว่ายายใช่ไหมไปบอกเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจปัสสาวะ

ยายบอกว่าจริงแล้วยายไม่ได้บอกอะไรเลย หลานชายก็ไม่ยอมฟังไม่เชื่อยายนะคะ
หลานชายไปหยิบมีดมาจากครัวหลังบ้านเดินมาหายาย
ยายกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านพร้อมกับคุณตาค่ะจะเอามีดมาแทงยาย
ตาก็เลยหยิบปืนยิงสวนออกไปหนึ่งนัดหลานเลยเสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุตรงนั้นเลย
ยายบอกว่าตกใจมากเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะหลานชายคนนี้เมายาบ้าตลอด
เมาทีไรก็จะอารวาสใส่ตายายทุกครั้งซึ่งตายายเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ อันนี้ก็เลยมาตรวจเงี้ยวก็เลยมามาให้ยายกับตาย
บักไผ่กับอีโลมึงเป็นหยังคือเอาขึ้นมาตรวจเงี้ยวกู กูไม่ได้กินแล้วกูกินแต่เหล้า กูมื้อนี้กูลากูสิฆ่าสู้กูสิฆ่าคักๆนี่กับแป๊กแป๊กแป๊กอยู่จังซี่ล่ะโอ้ยเฮ็ดจังไดบัดนี้ตาเราก็เลยเหลือโอ๊ตเราก็เลยได้เฮ็ดจังซี่ล่ะเราก็ป้องกันตัวแล้วย่านเมียเราตาย แล้วก็ย่านเราตายพร้อมคันเมียตายมันก็สิไปแทงหันแม่นบ่ล่ะเขาก็วัยรุ่นตาตาตากระเท้า
ด้านแม่ของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเป็นคนดีมาตลอด
แต่พอเริ่มมีพฤติกรรมติดยาเสพติดเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ฟ้ากับดินฟ้ากับเหวเลยค่ะต่างกันอย่างนั้นเลย

แม่บอกว่าเคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายครั้งแรกก็เหมือนจะดีขึ้น
แต่ไปมาก็แอบเสพยาเสพติดอีกก็กลับมาเป็นอีก
เรื่องที่เกิดขึ้นแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
โกรธพ่อที่ตัดสินใจยิงใส่แบบนี้
เพราะที่ผ่านมาก็เคยได้ยินมาตลอดว่าลูกชายเธอขู่ฆ่ายกครัวนะคะ
เธอเองเคยเตือนพ่อกับแม่ซึ่งก็เป็นตายายของผู้เสียชีวิต
เคยเตือนตลอดว่าเออระวังตัวด้วยนะ ครับ บอกพ่อกับแม่หมู่บ้านมึงก็บอกคนเลยแม่ระวังเด้ออย่าอันนั้นอันนี้มันหลายอย่าไปตามมันหลายขับรถขับแต่กี้เดี๋ยวนี้อย่าขับรถใหญ่จ้ะแต่แม่ว่าอย่าขับรถใหญ่อย่าเพิ่นกับปล่อยเนาะมันมันเอาบ่อยู่บ่ฟังแล้ว
เพิ่นก็ระวังเอาเด้อพ่อกับแม่ก็ได้ก็ถ้าคิดว่ามันสิมาทำลายพ่อตู่กับแม่ตู่นั่นล่ะ แม่นเฮาก็เตือนหนูหนูเตือนตลอดเลยจ้ะบอกเพิ่นตลอดจ้ะ เขาก็เตือนพ่อ
ส่วนคุณตาประภัยคุณตาของผู้เสียชีวิตซึ่งก็เป็นผู้ต้องหานะคะ
ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำเสร็จเรียบร้อย
เจ้าตัวบอกว่าทนไม่ไหวจริงกับพฤติกรรมของหลานชายคนนี้
ไม่ยอมทำการทำงานมาขอเงินวันหนึ่งสองสามร้อยนะคะไม่ใช่น้อย
ขอเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพ

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปมา
สร้างความรำคาญให้กับคนในหมู่บ้านอีก

ถ้าไม่ตัดสินใจยิงใส่หลานชายเนี่ยนะ
คนที่เสียชีวิตอาจจะเป็นตาเอง

ผมเสียใจหลายมันโหดข้าโคตรล้านบัก
ครับเลี้ยงมาแต่น้อยแต่แบบบ่นะมาจ่าคาจ่าบันนะครับมือนี่มัน
มาจาคาจาท่าน ผมก็เหลืออดครับ
มันจะมานอนนี่ตีสี่ตีห้าฮอดเจ็ดโมงมันจะตื่นแต่ว่ามันก็ขอเงินให้ได้มือละสามร้อยสี่ร้อย ขอเงินให้ไปให้ได้ต้องมีเงินให้มัน
บ่มีเงินให้ก็อาละวาดเลยล่ะ
ไม่มันจนได้ ว่าบ่มีจังไดมันจะตั๋วกูวายพอตู้แม่ตู้มัน สูบ่ต้องมาตั๋วกูดอกเงินตรงนี้ล่ะเงินร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อย กูอยากได้หยังกูจะกินหยังไม่ให้กูรวด
ตำรวจสพสร้างคอมแจ้งความดำเนินคดี

ส่งตัวฝากขังต่อสารพรุ่งนี้ญาติก็เตรียมโฉนดที่ดิน
เพื่อยื่นต่อสารในการขอประกันตัวนะคะ
ส่วนศพของนายสุพรหรือโจอี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็บำเพ็ญกุศลที่วัดป่าเรไรตลิ่งชันสร้างแก้ว
แล้วก็จะชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ฟังแล้วก็เศร้านะ โอ้โหยาเสพติดนี่มันร้ายกาจจริง ค่ะ นะคะ